เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคลิปชัดเจนเลยนะ
เป็นเรื่องของชายชะกันขับรถหรูค่ะ
เป็นรถเอาผาดปาดหน้ารถคันหนึ่ง
แล้วลงไปฉุดกระชากลากถูผู้หญิงค่ะ
ลากลงจากรถแหมมีเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน

คุณผู้ชมไปดูลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

คือขับรถมาเนี่ยเป็นรถตู้หรูเอาผาดเลยนะคะ
ใส่ชุดสีดำกับผู้ชายสามคนมากับหญิงสาวกลุ่มนึงนะ
คือพยายามจะมาฉุดกระชากลากถูผู้หญิงที่อยู่บนรถคันนี้

อย่าทำน้องผมเฮ้ยอย่าทำ
พยายามห้ามแต่กลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ยอมฟังค่ะ
ลากหญิงสาวคนนี้ลงจากรถแล้วทำร้ายด้วย
ระหว่างที่เขาพยายามจะหนีกันเนี่ย
เขาบอกว่ากลุ่มผู้ชายผู้หญิงเนี่ยขวางรถเอาไว้ก็คือไปไม่ได้
และนี่ก็เป็นคลิปที่ทางด้านของเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

เลิกกันก็ควรจากกันด้วยดี

แต่ถ้ามาทำร้ายมันไม่ใช่
อันนี้เพจเอามาโพสต์ไว้นะคะ

คือจะเห็นในคลิปชัดเจนเลยว่า
ผู้ชายเนี่ยมีการตบหน้าผู้หญิงด้วย
แล้วในขณะที่เพื่อนผู้หญิงจะเข้ามาห้ามก็โดนทำร้ายไปด้วยอีกค่ะ ค่ะ
คือกลายเป็นว่าไปสอบถามได้ความมาแบบนี้
เขาบอกเรื่องเนี่ยมันเกิดจากที่ว่า
หญิงสาวที่โดนทำร้ายเขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนเก่ามาแล้ว
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยแฟนอดีตแฟนเนี่ยมีผู้หญิงคนอื่น
แล้วรับไม่ได้เขาก็เลยเลิกกัน
ส่วนคนที่มาทำร้ายอ้าวแล้วเป็นใครล่ะ

คนที่มาทำร้ายมันเป็นมีผู้หญิงด้วยไง ค่ะ
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นที่เห็นในคลิป
ที่มาทำร้ายเธอเป็นผู้หญิงคนใหม่ของอดีตแฟนเธอ
เอ้าแล้วงงนะทำไมต้องมาทำร้ายเธอ
เขาบอกว่าตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรจากสาเหตุไหน
ก็ไม่ควรมีใครโดนกระทำแบบนี้ค่ะ
ผู้หญิงตัวเล็กไม่ควรโดนใครสั่งทำร้ายแบบนี้
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าทั้งตัวเธอเองแล้วก็เพื่อนสาว
มีบาดแผลเยอะเหมือนกันนะคะทั้งคู่เลย
หลังจากที่ถูกทำร้ายนี่คือหญิงสาวที่โดนลากลงจากรถ
คุณผู้ชมลองดูนะตรงนั้นบริเวณตรงหน้าอกของเธอ
ตรงแขนจะเป็นรอยแดงเป็นรอยเลือดด้วยนะคะ
แล้วก็เพื่อนสาวอีกคนนึงก็มีร่องรอยของการบาดเจ็บเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต้องสอบสวนกันต่อไปนะคะ
แต่ทำร้ายร่างกายยังไงก็ผิดอยู่แล้วนะคะ